คุณผู้ชมฮะมาติดตามประเด็นใหญ่กันต่อนะครับ
พี่หลวงกาโตะตอนนี้เขาเรียกแบบนี้
เมื่อก่อนเรียกว่าหลวงพี่แต่พอศึกมาเรียบร้อยแล้ว
เล่นคำกลับคำนิดนึงพี่หลวงกาโตะ พี่หลวงกาโตะ
บางคนจะเป็นทิศกาโตะก็ได้หรือบางคนจะเรียกว่าคุณกาโตะ
บางคนจะเรียกกาโตะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ
แต่สุดท้ายศึกออกมาแล้วจากการเป็นพระเป็นคารวาสแล้วนะครับ
ปรากฏว่ามันมีประเด็นอีกหลายประเด็น
หลังจากที่เมื่อวานต่างฝ่ายต่างออกมาพูดถึงกันและกัน
เมื่อวานทิศกาโตะก็พูดถึงศรีกาตอง

เกี่ยวกับเรื่องของการให้เงินศรีกาตองไปกี่แสนกี่แสนก็ตาม
และมีอีกประเด็นหนึ่งบอกว่ามีการให้เงินกับกลุ่มนักข่าว
ที่เข้าไปทำข่าวในพื้นที่เพื่ออยากจะให้ข่าวข่าวนี้มันเงียบลง
คือปิดข่าวสามแสนเหรอ ใช่ทีนี้ฮะ
ทางสมาคมนักข่าวในพื้นที่นครศรีเขาโอ้โห ลุกขึ้นมาเต้นเหมือนกัน

เขาบอกว่าไม่ได้รับเงินนะฮะประเด็นนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่นะครับ
เราไล่เลียงประเด็นกันไปหน่อยว่าจะเอาเรื่องของอันไหนก่อนดีคุณ
เอาเรื่องของเมื่อวานนี้สักนิดหนึ่งนะครับ
เพราะว่าอดีตพระกาโตะไปออกรายการแล้วก็ให้สัมภาษณ์นะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับว่าโดนฝ่ายหญิงอะไรทำยังไงบ้างนะครับ
แล้วฝั่งผมเนี่ยถูกยั่วยวนอะไรแบบนี้นะครับ
รับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเพราะด้วยการขาดความยับยั้งชั่งใจ
ความคึกขนองของตัวเองขอยุติการเป็นพระนักเทศเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
หลังจากนี้จะหาคอนเทนต์เรื่องราวดีเรื่องตลก
ที่จะสร้างรอยยิ้มให้กับทุกท่านที่ติดตาม

มีชาวเน็ตเข้ามาแสงความคิดเห็นจำนวนมากนะ
มีคนมาให้กำลังใจเช่นทำผิดแล้วยอมรับผิด
ขอโทษในสิ่งที่ทำขอให้เป็นบทเรียนชีวิต
บางคนก็ให้อภัยให้อภัยเป็นเปอร์เซ็นต์เลยคุณ

แต่บางคนก็ตำหนิพฤติกรรมที่ผ่านมานะครับ
อะก็นี่ในส่วนของอดีตพระกาโตะก็ยังเคลื่อนไหว

ที่เมื่อวานอดีตพระกาโตะก็เปิดเผยออกมา
ก็ให้เงินฝ่ายหญิงไปสามแสน
แล้วก็มีพระรูปหนึ่งที่ช่วยเรื่องของการจะปิดข่าว
แล้วก็เอาเงินพระกาโตะไปให้กับทีมนักข่าวเขาสามแสน

เรื่องนี้ร้อนถึงนายกสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชนะฮะ

แล้วก็วันนี้มีการเดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจ

โดยนายกสมาคมสื่อมวลชนนครศรีเนี่ย

รายการหนึ่งพาดพิงนักข่าวหรือสมาคมสื่อของพื้นที่
ว่าได้จ่ายเงินจำนวนสามแสนบาทเพื่อปิดข่าวเช้า
ทำให้สมาคมสื่อมวลชนนครศรีได้รับความเสื่อมเสีย
โดยไม่มีหลักฐานชี้ชัดว่ามีการจ่ายเงินและรับเงิน
จากอดีตพระกาโตะอย่างที่กล่าวอ้าง

นักข่าวไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้อง
การอ้างดังกล่าวทำให้สังคมเข้าใจผิด
จึงแจ้งความให้ดำเนินคดีกับอดีตพระกาโตะ

ขอให้ตำรวจพิสูจน์ข้อเท็จจริงให้กระจ่าง
หากไม่ได้รับความร่วมมือก็จะดำเนินการ

โอ้โหเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นแล้วฮะ
แล้วก็ข่าวในเชิงลับนะคุณนะ
เขาบอกว่าที่พระกาโตะยืนยันเนี่ย
ว่าควักเงินในกระเป๋าออกไปสามแสน

เหมือนมีการควักให้จริง
ผ่านกับพระรูปหนึ่ง

แต่ทีนี้พอนักข่าวปฏิเสธ
นักข่าวไม่ได้รับเงินแต่อย่างใดในเรื่องนี้

เรื่องนี้จะต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะครับ

ทางทนายเดชากิติวิทยานันต์

แต่แบ่งใจมาพูดถึงคดีของอดีตพระกาโตะด้วย

เรื่องของข้อกฎหมายในคดีของอดีตพระกาโตะเนี่ย

ประเด็นแรกนักข่าวมีการเรียกเงินสามแสนบาท

หากไม่จ่ายเงินก็จะแฉดังกล่าว
เป็นแบบนี้จริงถ้านักข่าวได้รับเงินจริง
ถือว่ามีความผิดฐานการโชคทรัพย์เลยนะ

ถ้าเป็นความเท็จพูดออกรายการโทรทัศน์

คดีนี้ต้องทำให้ความจริงปรากฏ

พี่น้องประชาชนจะสับสน
นี่ทนายเดชาเขาโพสต์เมื่อเช้านี้
เล่าเรื่องข้อกฎหมายให้ความรู้กันไป

เจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
ก็คือพระครูสิริธรรมารัฐ

ท่านมาออกมาเปิดเผยกรณีแรกก่อน
กรณีที่อดีตพระกาโตะเนี่ย

ในส่วนของพระวินัยไม่ต้องมีการตรวจสอบ

ของวัดกรรมการของอำเภอ

แต่ทราบว่าอดีตพระกาโตะใช้เงินส่วนตัว

รวมทั้งไม่สามารถกลับมาบวชเป็นพระใหม่ได้
เพราะขาดจากความเป็นสงฆ์ตั้งแต่เสพเมถุนแล้ว

ถือว่าปราชิกแล้วนะครับ

หรือว่าพระคนกลางพยายามช่วยเหลือ
ทั้งเรื่องไปจ่ายเงินให้นางสาวตอง

และที่สำคัญเป็นนอกเหนือหน้าที่ของพระครูท่าน
อันนี้ฟังเสียงพระครูท่านหน่อยนะฮะ
ผู้ใหญ่ ติดต่อขอจ่ายเงินสามแสนนะครับไม่ทราบตอนนี้ อันนั้น
ไม่ทราบอาตมาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะไม่ได้ไปเจาะลึกตรงส่วนนั้นเพราะว่าคือหน้าที่ภาระหน้าที่ของคณะสงฆ์ของอาตมา
ก็คือว่าสอบพระวินัยแต่ส่วนเรื่องนั้นอันนั้นไม่รู้
เป็นเรื่องของส่วนบุคคลแล้วต้องไปดูว่าใครที่ไหนแต่ฝ่ายฝ่ายฝ่ายอาตมาไม่มีแน่ เพราะไม่ได้เพราะ
ตอนหากว่าจะหาตัวท่านเจอก็เจอคืนนั้นแหละ สมมติว่าเป็นพระกอไก่เนี่ยมันจะผิดหรือถูกยังไงเข้าไปเกี่ยวข้องลักษณะแบบนี้ครับต้องต้องไปต้องดูกฎหมายดูพระวินัยถ้าวินัยว่าถ้ากันโชคทรัพย์
เนี่ยฮะก็ต้องตามกันต่อนะพระคนกลางเป็นใคร
เมื่อวานหมอปลาก็ออกไปแฉในรายการรายการ
หนึ่งเหมือนกันว่าพระคนกลางท่านก็จะมีลักษณะเป็นเหมือน
ขออภัยตุ๊ดนิดนึงอะไรแบบนี้นะฮะ
ทีนี้เขาบอกว่า สามแสนถึงมือตองนะฮะอันนี้ก้อนหนึ่ง
แต่สามแสนที่จะเอาไปปิดปากนักข่าวอยู่ไหน

แต่ว่าเมื่อกี้ท่านพระครูซึ่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดนครศรี
ท่านก็บอกว่าไม่มีนะ นะครับ
ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมคะดูความเห็นของทางแม่ลีน่าหน่อยไหม

เพราะว่าแม่ลีน่าเนี่ยมักจะออกมาแสดงความคิดเห็น
พวกเวลาที่มันเป็นประเด็นดังในสังคม

จะดุเด็ดจะแสบขนาดไหนลองฟังดูค่ะ
กาโตะซวยเลย ไปเที่ยวอย่างมากก็ สวยๆอย่างมากก็
นี่เป็น ผู้หญิงสามสิบเจ็ดหญิงแก่
เสร็จเสียให้มันสามแสนมันยังมาประจาน
มากันแกล้งมาปล่อยคลิปจนต้องสึกออกจากพระเลย
เสียอนาคตไปเลยเสียชื่อเสียงไปทั้งประเทศเลย
รับการตบไปวงการบันเทิงแล้วผิดอะไรอะ
ก็ไปผู้หญิงในรถเสร็จแล้วในขณะที่สวมผ้าเหลืองเขาก็สึกออกก็ถูกต้องแล้วไง
แล้วก็สามารถมีชีวิตอยู่ในสังคมได้ผิดตรงไหนอะ
อายุเท่าไหร่วะกาโตะ ยี่สิบสาม

อายุมันน้อยมันยังเด็กอยู่มันยังมีความความต้องการทางเพศมันจะไวมากกว่าเด็กอายุยี่สิบสาม
แล้วมันรอแล้วผู้หญิงคนนี้มาถวายอาหารเช้าที่วัด แล้วก็มาขอไลน์แล้วก็มายั่ว แล้วก็มาแบล็กเมย์
ผู้หญิงอะมารศาสนา
นี่ค่ะเห็นไหมคะโอ้โหแม่ลีน่าจังนะไลฟ์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก แล้วก็บอกว่าเนี่ย
ฝ่ายหญิงจงใจแบล็คเมลมาถวายอาหารพระเอ่อมาถวายอาหารเช้าที่วัด แล้วก็มีการขอไลน์
แม่ลีน่าก็พูดถึงเรื่องทิศกาโตะด้วยว่ายังหนุ่มยังแน่นอยู่เลย ยี่สิบสาม ปี
พอโดนกระตุ้นเข้าความต้องการทางเพศก็เลยไวกว่าปกติ
ทีนี้คุณผู้ชมคือพอหลังจากนี้ แม่ลีน่าก็บอกนะว่า
แม้จะมีสัมพันธ์สวัสดิ์กับศรีกาตอนที่ห่มเหลือง
แต่พอยอมศึกจากการเป็นพระแล้วมาใช้ชีวิตคนปกติแล้ว
ทำแบบนี้มันก็ถูกแล้วนี่มันผิดตรงไหน
เออก็เอาจริงถ้าเกิดว่ามองในมุมที่ฟังจากแม่ลีน่าพูด
เหมือนกับจะเห็นใจแหละกับทิศกาโตะนะคะ
นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชม ที่มันเป็นกระแสคือเรื่องของเขื่อน

เขื่อนอ่างเก็บน้ำกระทูลที่นครศรีธรรมราชนี่แหละ
ที่บอกว่าจะมานวดใช่ไหมอยู่ที่ริมเขื่อนสะเทือนกันไปทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วสถานที่แห่งนี้เขาถูกขนานนามเดี๋ยวพาไปดูเขื่อนหน่อยนะ

เขื่อนเป็นสวิสเตอร์แลนด์แดนใต้สรรเขื่อนเนี่ยดูสิคุณผู้ชม

สรรเขื่อนจะมีขนาดกว้างสร้างเป็นถนนขับรถมาชมวิวได้แล้วเวลามองบนวิวอะอุ้ยดูสิ
สวยนะเป็นแนวขนานยาวสี่ด้านโอบล้อมอ่างเก็บน้ำแบบนี้

ซึ่งภาพพวกนี้ค่ะทางเพจอีซ้อขยี้ข่าวเขียนข้อความเอาไว้เอามาโพสต์นะ
แล้วเขียนไว้ว่าภารกิจปิดเขื่อนกำลังรอเลิกสี่ทุ่ม
เสียงโฮกฮากโฮกฮากจะสะท้านถึงตัวเมือง
ชาวคอนต้องนอนไม่หลับมันต้องดังกว่าในต้นฉบับ
เขื่อนไม่แตกไม่กลับอันนี้คือในเพจอีซ้อนะ
เพราะว่าหลังจากที่มีเรื่องมีราวขึ้นมา
และพระกาโตะก็ยอมรับนะว่าชวนศรีกาไปที่เขื่อนตรงนี้
และกลายเป็นจุดเกิดเหตุนะฮะว่าไปจอดรถแถวเขื่อน
แล้วก็มีอะไรบนรถคนก็ไปอยากรู้ว่า

สวยค่ะแล้วก็ด้วยประเด็นเนี่ยพอเขื่อนเขื่อนเขื่อน
นี่พ่อคงพ่อค้าเขาก็ไปไวนะเขาก็ทำของมาขาย
เสื้อเซอร์อะไรพวกนี้ค่ะสกรีนข้อความที่หน้าอกอะ
แบบไปเขื่อนกันไหมชาวเน็ตเขาเห็นเขาก็มาคอมเมนต์ไง
บางคนก็บอกว่าถ้าแบบนี้ต้องซื้อแล้วไหม
ยอมใจพ่อค้าเวลามีเนี่ยมีกระแสอะไร
เขาเรียกว่าอะไรตามเทรนด์ ค่ะก็เนี่ยแหละ คนก็ไปคอมเมนต์กันนะคะ ใช่ฮะ
ถ้าคนใส่นะก็ใส่ไปเดินเล่นแล้วบอกไปเขื่อนกันไหมไปเขื่อนกันไหม
กลายเป็นเรื่องที่แซวกัน จากเหตุของคดีนี้เหตุของเรื่องนี้นะครับ ใช่ ค่ะ
ส่วนพระกาโตะก็ต้องเป็นอดีตอดีตพระกาโตะเนี่ย
เมื่อวานมีคนเขาแชร์คลิปกันว่าอดีตพระกาโตะเนี่ยไปเดินอยู่บนห้าง
แล้วก็มีคนมาขอถ่ายรูปขอให้ท่านเปิดหน้าด้วย

เปิดหน้ากากออกมาปุ๊บเออใช่จริงด้วย
ให้คุณผู้ชมดูคลิปที่เขาแชร์กันหน่อยนะฮะ
โอ้โหนี่แหละครับนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็ไปที่ห้างนะครับ
แล้วมีคนเขาจำได้นะเขาก็ขอให้เปิดหน้าให้ดูหน่อยนะครับ
ขอถ่ายรูปกันหน่อยนะครับแล้วบางคนก็กรี๊ดในความหล่อเหลาเอาการ
ของพี่หลวงกาโตะเขาแล้วนะครับ
บอกว่าพี่กาโตะส่งยิ้ม

บอกว่าเจอพี่หลวงกาโตะที่จังหวัดสงขลา
งานนี้บรรดาชาวเน็ตคอมเมนต์ให้กำลังใจทิศกาโตะกันมากเลยนะฮะ
บอกว่าล้มแล้วลุกใหม่ค่ะสู้
บางคนบอกว่าคนทำผิดพลาดก็มีสิทธิ์ได้รับโอกาส
อกจากนี้ในโลกโซเชียลยังแห่แชร์คลิปคำคมสอนธรรมะ
สมัยที่กาโตะเป็นพระอยู่นะฮะ
ลองไปฟังคลิปที่เขาแชร์กันหน่อยนะฮะ หลวงพี่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับโรคโควิดครับ ความรักมันก็เป็นเสมือนโควิด ไม่มีใครอยากติดเพราะพิษมันมองไม่เห็น ทำไมล่ะครับ แม้แต่เกลือยังเป็นหนอน คนเคยกอดนอนยังเป็นศัตรูกันได้ เพราะฉะนั้นไม่ยากอะไรที่คนใกล้ชิดจะ
เป็นอสรพิษที่คิดไม่ถึงขอเจริญพร โอ้โหเนี่ยแหละฮะคนเขาก็แชร์กันเรื่องคำสอนของหลวงพี่กาโตะสมัยเป็นพระอยู่นะฮะ
แล้วก็เป็นคำสอนที่มันมาสอดคล้อง
กับประเด็นดังที่กำลังโดนอยู่แบบนี้นะครับ
โดยเฉพาะนี่ฮะเกลือยังกลายเป็นนอน
คนเคยกอดนอนยังเป็นศัตรูกันได้นะครับ
งานนี้ชาวเน็ตนะฮะก็ขุดคลิปคำคมเด็ดของทิศกาโตะออกมาแชร์กันมากมายเลย
บางคนคิดคำคมให้ทิศกาโตะด้วยแบบนี้ฮะ
กิจสงฆ์ไม่เคยทำนั่งจำแต่คำคม
อยู่วัดระวังย้อยอยู่ในรถระวังตอง
อันนี้เป็นชาวเน็ตนะเขาเอามาคิดคำคมให้นะครับ
ก็เป็นประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น
เกี่ยวกับกรณีของอดีตพระกาโตะนะฮะ